ทีนี้พอมาตีกันชาวบ้านเด็กนักเรียนที่เขากำลังรอรถ
กำลังจะกลับบ้านตกอกตกใจกันหมดเลยค่ะ

มุมแรกก่อนมุมแรกคือกล้องของวิทยาลัยนะกล้อง
จรปิดจับภาพได้เนี่ยจะเห็นเดินผ่าน
ครับ วิ่งผ่านกล้องไปแล้วอีกมุมนึงอะ
คือมุมที่ชาวบ้านเขาขับรถผ่านหน้า

พอเจออีกฝั่งหนึ่งก็กรูเข้าไปปลาขวดแก้วใส่อีกกลุ่มนึง
จริงเขาก็ยืนรอจะขึ้นรถกลับบ้านนะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพอชาวบ้านก็ถ่ายได้
เมื่อกี้เขาชาวบ้านเขาพูดว่าอะไรนะละครลิง ละครลิง
ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังเลิกเรียนค่ะสามโมงสี่สิบเมื่อวาน
ถนนมหาจักรพรรดิที่อำเภอเมืองฉะเชิงเซา
วงที่ปลาเมื่อกี้คืออะไรอะ
คือเขาปลาเป็นแบบขวดแก้วเนี่ยใส่กันให้มันแตกเป็นปากฉลามใช่ไหมกะว่าว่านี่นี่โอ้โ
สภาพหัวที่แตกเนี่ยนะคะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุนะ คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ กลุ่มผู้ก่อเหตุนะขี่มอเตอร์ไซค์มามากัน

แล้วเลยไปจอดหน้าสำนักงานป่าไม้จังหวัด
ทีนี้วิ่งกลับมาเอาขวดแก้วเนี่ย

ซึ่งตอนนั้นจริงมีเด็กที่เรียนที่อื่น

หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยตำรวจสภเมืองฉะเชิงเทรา
เมื่อกี้ก็เห็นเป็นเศษแก้วที่มันกระจายเกลื่อนพื้นอยู่
วิทยาลัยก็เอาเด็กของวิทยาลัยเนี่ยนะ

มีใครบาดเจ็บล้มตายอะไรหรือเปล่า
ไม่มีนะคะชาวบ้านก็ไม่ได้รับบาด

เดี๋ยวตามตัวผู้ก่อเหตุมาแล้วก็มาดำเนิน
คดีต่อไปนะคะ โอ้โหก่อเหตุหลังเลิกเรียน